พาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมนะครับ

มีการโชว์อาบน้ำกลางสวน

กระมังอาบน้ำฟอกสบู่เองเลยนะครับ
มีการวักน้ำล้างหน้าล้างหูเองอย่างเพิดเพลิน
ก่อนที่จะลงแช่น้ำในกระมังใบจิ๋วอีกครั้งนะครับ
ซึ่งทางสวนสัตว์ก็ได้นำคลิปวิดีโอนี้ออกมาเผยแพร่

เพื่อให้ผู้คนนั้นได้ชื่นชมความน่ารักของเจ้าแพนด้าตัวนี้กันนะครับ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เปิดเผยว่าตามปกติแล้วแพนด้าที่อาศัยในป่าธรรมชาติจะไม่อาบน้ำเองแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าแพนด้าน้อยเถียนเถียนนั้นจะมีความชื่นชอบ
ในการอาบน้ำด้วยกระมังใบจิ๋วเป็นพิเศษแบบนี้แหละครับ